คือไอ้พวกนี้มันคนไม่กี่คนมันทำเขาเสื่อมเสียทั้งจังหวัดอะ
อะควันหลงส่งท้ายสงกรานที่สมุทรปราการค่ะ
หนุ่มขายของที่ย่านเมืองสมุทรประการนะ

อยู่ถูกสองวัยรุ่นบุกใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวฟาดไม่ยั้ง
แล้วก็เลยเถิดมาฟาดโดนแฟนสาวเขาเนี่ย

คือที่เราทำเป็นสีเทาเนี่ยอันนี้คือเลือดนะฮะ

ต้องขออนุญาตทำเป็นสีแบบนี้แล้วกัน

คือเนี่ยค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์ภาพนี้ไว้
แล้วก็มีภาพของผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
บอกว่าอยู่ก็ถูกทำร้ายจากกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มของคืนวันที่สิบห้าเมษายน

เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเขากับเพื่อนสี่คน
นั่งสังสรรค์กันอยู่ในร้านขายอาหารปากซอยพร้อมนิมิตรเจ็ด

อยู่มีวัยรุ่นสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านค่ะ

หยิบไม้กวาดทางมะพร้าวเดินตรงมาที่กลุ่มเขาเลยนะ
แล้วเอาไม้กวาดนั้นเนี่ยฟาดเข้าไปกลางโต๊ะหนึ่งป้าบแล้วก็ถามขึ้นมาว่า
มึงเก๋าเหรอ ไม้กวาดทางมะพร้าวรู้จักไหม ไม้กวาดที่มันยาวๆรู้จัก
เป็นไม้มันมัน แข็งนะ มันใหญ่แล้วมันแข็งใช่
อย่าไปคิดว่าทางมะพร้าวแล้วมันจะอ่อนเบาไม่ใช่นะมันแหลมด้วยอะ ถูก
มันเป็นทางมะพร้าวที่มันแก่แล้วอะแบบ ฟาดแล้วถามว่าเก๋าเหรอ ครับ
หลังจากนั้นค่ะก็เอาไอ้ไม้กวาดทางมะพร้าวในมือเนี่ย
ทุกคนที่ขวางหน้าไม่ยั้งเลยเพื่อนเขาคนหนึ่งถูกตีที่แขนซ้าย
ข้อมือฉีกขาดเลยนะคะครับส่วนผู้หญิงคนนี้คือนางสาวออนอุมา
บัวแย้มแฟนของเขาเองโดนลูกหลงค่ะปากฉีกเย็บไปสิบสี่เข็ม
ลงมาก็ลงมาก็คือตีเลยพี่ตีเลยโดยที่จะก็คือไม่เคยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแน่นอน ตีเข้าที่เพื่อนก่อน ฟาดเข้าที่หัวเสร็จแล้วทีนี้อะเหวี่ยงเหวี่ยงไม้แบบเดิมอะค่ะแต่ว่าเพื่อน
เหมือนเจ็บหัวแล้วก็ก้มลงแล้วก็เลยเหวี่ยงเหวี่ยงเข้าที่หน้าพอ

คานกับพื้นแล้วก็ไปแอบตรงหลังรถแล้วทีนี้
ข้างเขาเข้ามาห้าม ใช่อะจงใจมาตีเลยแต่ว่าแต่ว่าไม่
ตีเรานะมาตีมาตีเพื่อนคือว่านั่งนั่ง
ข้ามค่ะแต่คนร้ายอยู่ฝั่งเราแต่เขาเหวี่ยงไม้แบบอย่างเงี้ยค่ะเหวี่ยงแล้วก็โดน
เพื่อน คือตีมั่วพี่คือใครอยู่ตรงนั้นก็คือตีหมดอะใครอยู่ก่อนก็คือตีหมดไม่รู้จักไม่เห็นไม่เคยเห็นหน้าแน่นอนครับไม่ไม่ รู้จักแน่นอนเราไม่ ได้อยู่แถวนั้นนะคะ
นายอธิคมก็บอกว่าเขามาตั้งร้านขายของ
เพิ่งจะมาเช่าสถานที่เพื่อขายของช่วงสงกรานนี่แหละ
บ้านอยู่อำเภอบางปูนู่นค่ะไม่ได้อยู่ในอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ครับไม่รู้ด้วยว่าวัยรุ่นที่มาก่อเหตุเป็นใครแล้วก็อยู่แถวไหน
ตอนนี้แจ้งความสพเมืองสมุทรปราการเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งวันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุด้วยค่ะ
ก็พบว่าจุดตรงที่ตั้งร้านขายของของนายอธิคมเนี่ยเป็นลานกว้างหน้าซอย
แล้วก็เอาเต็นต์มาตั้งขายของขายของชั่วคราวแบบนี้ค่ะไม่ได้เป็นหน้าร้านถาวรอะไร
ถามคนในชุมชนก็บอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่กลุ่มวัยรุ่นชอบขับกระบะบรรทุกน้ำ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นกลุ่มเบิ้ลเครื่องใส่กันประจำทุกปีย้ำว่าทุกปี
และการเล่นน้ำสงกรานของวัยรุ่นที่นี่เหมือนเป็นประเพณีเลยค่ะต้องทะเลาะวิวาดกันเป็นประจำ
สาเหตุก็คือเล่นน้ำสงกรานแล้วถูกใจสาวคนเดียวกัน ก็คอมเมนต์กันเรื่องนี้ค่ะ
ทีนี้ช่วงเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเห็นจังหวะที่สองกลุ่มทะเลาะกันแล้ว
ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเริ่มก่อนโดยทันทีที่เห็นคนทะเลาะกันก็ตะโกนถามไปว่าทำอะไรกัน
วัยรุ่นก็ตกใจแล้วก็รีบหนีไป ครับ ตีกันในเต็นท์นะครับ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยใช่ไหมครับ ครับผมออกมาก็เห็นเขาตีกันแล้วครับ พอผมเข้าห้องน้ำพอเดิน
ได้ยินเสียงแล้วก็เดินออกมาดูเขาก็ตีกันแล้ววัยรุ่นเต็มมากเลยครับเพราะเขาเปิดเครื่องเสียงเสียงดัง
แล้วเด็กมันก็มาเล่นกันด้วยคนก็มาเล่นกันรวมกันไง
ก็คือมารวมจุดนี้จุดเดียวมีตีกันประจำ
ชุดสืบสวนสภเมืองสมุทรปราการก็บอกว่ารับเรื่องแล้วตอนนี้ รู้แล้วแหละ
ก็เป็นวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละอีกไม่นานตามตัวมาได้แน่นอน
ก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการแสดงศักดาแสนยานุภาพของเจ้าถิ่น